หลายท่านที่เห็นคลิปเหตุการณ์ของคุณยายท่านหนึ่ง
ก็คงจะสงสารเราเห็นเรายังโอ้โหสงสารคุณยายเหลือเกิน

เราส่งผู้สื่อข่าวของเราไปตรวจสอบแล้วนะครับ
เรื่องจริงเนี่ยเป็นยังไงข้อเท็จจริงเป็นยังไงเดี๋ยวรอฟังพร้อมกันนะครับ
คุณยายท่านนี้ตามคลิปที่เขาแชร์กันบอกว่าอายุแปดสิบปี
อยู่แถวนนทบุรีทำไมลูกหลานเนี่ยใจร้ายเหลือเกิน
ไม่ให้นอนในบ้านให้มากินมานอนอยู่นอกบ้านทั้งกลางวันทั้งกลางคืน
แล้วขับถ่ายอะไรก็อยู่หน้าบ้านอยู่ตรงนั้นแหละ

เพื่อนบ้านถ่ายคลิปเอาไว้แต่ก็ไม่กล้าเข้าไปยุ่ง
กลัวเขาจะว่าเอา ท่านผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์ก่อนที่เกิดขึ้นก่อนนะฮะ
นี่ครับ เหมือนกับคนในบ้านก็รุ่นราวคราวเดียวกันนี่แหละ ค่ะ

แล้วบางคลิปเนี่ย จะเห็นว่าคุณยาย นอนอยู่ที่โต๊ะหน้าบ้าน

คือเพื่อนบ้านบอกแกได้อยู่แค่ตรงเนี้ย

นี่กลางคืนก็นอนอยู่อย่างนี้

ใช่ค่ะเพื่อนบ้านบอกว่าที่ถ่ายคลิปก็เพราะว่าได้ยินเสียงแกร้อง
บางวันเสียงแบบร้องเหมือนเจ็บเหมือนอะไรอย่างนี้
ก็เลยเอ๊ะทำไมลูกหลานหรือคนในครอบครัวทำไมใจร้ายกับแกขนาดนี้
ทีมข่าวของเราได้รับการร้องเรียนมาด้วยนะครับ
จากคลิปคลิปนี้ฮะที่เพื่อนบ้านที่เขาส่งมาให้นะครับ
เป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่งในบางบัวทองนะครับ

ข้อมูลเบื้องต้นบอกว่าคุณยายท่านนี้อายุแปดสิบปี

คือเราก็เลยต้องไปตรวจสอบหน่อยว่าเออมันเป็นอย่างนี้จริงเหรอ
ทำไมถึงถูกทรมานขนาดนี้
วันนี้คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
นี่จุดตรงนี้เลยฮะตามคลิปเลย
เจ้าหน้าที่ก็ทราบข่าวแล้วเจ้าหน้าที่ก็มาดูกันเต็มเลยนะครับ
ทาวน์เฮาส์สองชั้นนะครับคุณยายในคลิปชื่อคุณยายบุญธรรม

ไม่ใช่แปดสิบปีอายุแกหกสิบเก้าปี
นี่แคร่หน้าบ้านตรงนี้เลย ที่อยู่ประจำของแกเลยที่เพื่อนบ้านเห็น
นี่คุณยายบุญธรรมนะฮะ คือนี่นั่งอยู่ที่บ้านแบบนี้นะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราคุณวิมลวันก็ไปคุยกับคุณยาย
คุณวิมนต์วันบอกว่าอันนี้ประธานโทษนะฮะ
ตามข้อมูลที่ไปเจอมาบอกโอ้โหแถวหน้าบ้านที่คุณยายอยู่เนี่ย

เนี่ยฮะก็เลยไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมในบ้านไม่ให้เข้าไป

แต่คุณวิมลวันเนี่ยทราบหมดแล้วข้อมูลต่าง

ครับนี่เอาเบื้องต้นก่อนตรงนี้ก่อนคุณวิมลวันถามคุณยายว่า
คุณยายบุญธรรมนอนที่นี่ใช่ไหมคุณยายชื่ออะไรคุณยายก็บอก
คุณยายชื่อบุญธรรมนะจำชื่อได้ดีบอกว่านอนตรงนี้นี่แหละถาม
ว่าทำไมนอนตรงนี้ ยายบุญธรรมแกบอกว่าอ๋อที่บ้านเนี่ยในบ้านเนี่ยคนเต็ม
ในบ้านคนเต็ม แล้วแฟนยายไปทำงานยายก็เลยต้องอยู่คนเดียว
แต่จากการตรวจสอบข้อมูลยายแกไม่มีแฟนนะฮะแกตัวคนเดียว
เอาแล้วที่ว่าในบ้านคนเต็มเนี่ยคือบ้านหลังนี้ไม่ใช่บ้าน
ของคุณยายนะไม่ใช่บ้านญาติคุณยายด้วยแต่เป็นบ้านของอดีต
นายจ้าง คุณยายบุญธรรมปัจจุบันเนี่ยเป็นโรคอัลไซเมอร์ นะฮะ
ทำไมอดีตนายจ้างทำไมเจ้าของบ้านถึงให้ยายอยู่ข้างนอกอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันลองฟังคุณยายบุญธรรมก่อน
คุณยายนอนตรงไหน นอนข้างใน ถ้าถ้าทางนู้นเต็มก็คือนอนตรงนี้เพราะ
ไม่มีไม่มีใครอยู่ไงหนูนอนอยู่ที่นี่บางทีก็ดูคนเดียว
บางทีก็สองคน ค่ะหนูไม่แบบหนูไม่ไม่กลัวอะไรไง
หนูก็นอนได้จ้ะ เห็นทางพมทางเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเดี๋ยว
จะมาพาเราไปไปเที่ยวอีกสองสามวัน ค่ะ ค่ะ ไม่เป็น
อะไรค่ะจ้ะ ไป คนชอบเที่ยว ค่ะ ไปไหม อ๋อคนชอบเที่ยว
เจ้าหน้าที่เขาว่ายังไงบ้างคะเขาบอกเราว่าไง
ก็ไม่ได้พูดแล้วบอกเออยังดีนะท่าทางขาแก่งดีนี่เออ
หน้าตาก็ไม่ใช่ว่างอมมาเงิมว่ายังดูยังเป็นสาวอยู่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
ได้คุยกับพี่สาวของเจ้าของบ้าน พี่สาวชื่อ คุณยายเพ็ญศรีอายุเจ็ดสิบเก้านี่ฮะ คุณยายเพ็ญศรีเนี่ยบอก
ยายบุญธรรมเนี่ยไม่ใช่ญาติไม่ใช่คนในครอบครัวเลยแต่เป็นคนที่เคยทำ
งานกับน้องสาวมาตั้งแต่อายุยี่สิบ สามสิบก็เหมือนกับเขาก็อยู่คู่กันมาตลอด อ่าแล้วเพิ่ง ค่ะ
ย้ายมาอยู่ที่บ้านหลังนี้กันเมื่อปีห้าเก้า ระยะหลังมาเนี้ยนะช่วงสามปีที่ผ่านมา ยายบุญธรรม
แกเริ่มหลงหลงลืมลืม ปัสสาวะอุจจาระไม่เป็นที่ไม่เป็นทาง แล้วบางทีชอบเดินหายออก
จากบ้านแล้วไปอยู่บ้านคนอื่น บางทีเข้าบ้านคนอื่นเปิดตู้เย็นกิน ไปขับ
ในบ้านคนอื่นก็มี ไปเปิดประตูบ้านเขาแล้วสุนัขเขาหลุด
ไปก็มี ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยต้อง ปิดประตูขังเอาไว้ใน
บ้าน เคยพาคุณยายบุญธรรมไปหาลูกสาวแท้ๆของแกอยู่ที่สมุทร
ประการ อันนี้ที่บ้านเขาบอกนะ ลูกสาวแท้แกก็ไม่รับดู
ค่ะ ทางเนี่ยฮะนายจ้างเนี่ยซึ่งตอนนี้ไม่
ได้จ้างแล้วล่ะแก่จนแบบไม่ได้ทำงานไม่ได้จ้างอะไร
แบบนี้แล้ว ก็ต้องพากลับมาดูแลอยู่ที่
แข็งแข็งแข็งแข็งแข็งแข็งแข็งแข็งแข็ง
ซึ่งทางบ้านเนี่ยคุณเพ็ญศรีเนี่ยนะฮะพี่
สาวของเจ้าของบ้านคุณพัชรีเนี่ยยืนยัน
ที่ผ่านมาน้องสาวดูแลยายบุญธรรมอย่าง
ดีนะ เช่าบ้านให้อยู่ด้วยนะแต่ไอ้บ้าน
ที่เช่าให้อยู่ยายบุญธรรมแกก็ชอบหนีออก
จากบ้านอีก จะให้อยู่คนเดียวได้ยังไง ก็เลยต้องพามาอยู่ที่บ้านด้วย
สองเดือนมานี้เนี่ยพอมีคนมาเห็นแล้วเข้าใจผิด
ถ่ายคลิปกันใหญ่แล้วก็เอาไปโพสต์ในโซเชียล
หรือว่าร้องหน่วยงานต่างก็เลยอยากให้เข้าใจหน่อยว่า

ก็ไม่ขังก็ไม่ได้นะเขาไม่ได้ขังเขาอยู่อย่างนั้นนะนะ
ถ้าไม่ใส่เขาจะไม่เดินไปทางนี้เข้าบ้านใครไปเรื่อย
เขาอยู่แล้วไม่อยู่ก็ไปเปิดตู้เย็นเขากินอย่างนี้
น้องสาวเขาก็เดือดร้อนเนี่ย แล้วถ้าไม่ไปทางนี้ก็ออก
นี่ไปเรื่อยไปถึงอายุทยานะมาบอกเขาให้น้องสาวไปรับถูกอะ
บอกตำรวจให้มารับน้องสาวเขาก็ไปรับกลับมา
แล้วเขาไม่ใช่พี่น้องอะไรนะเขาก็ใจดีถ้าไม่ดีเขาทิ้งไปนานแล้ว
ขณะที่เพื่อนบ้านนะครับบอกว่าพอเห็นสภาพที่ดูจากด้านนอกอะนะ
ก็ยอมรับว่าแหม่มันก็ทนไม่ไหวจริง
ก็เป็นห่วงแหละ ถูกต้อง ก็ไม่เข้าใจด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็เพิ่งทราบข้อมูลเหมือนกันว่าอ๋อเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้
แต่ก็อดสงสารไม่ได้ก็เลยอยากให้หน่วยงานมาช่วยเหลือ
วันนี้มีหน่วยงานมาช่วยเหลือแล้วก็โล่งใจ
ทีนี้คำถามก็คือเอาละก็ต้องถือว่าเจ้าของบ้านที่เป็นอดีตนายจ้างเนี่ยเขาไม่ทอดทิ้ง
เพราะลูกสาวคุณยายบุญธรรมเองก็ไม่รับดูแล ไปเช่าบ้านให้อยู่แกก็อยู่คนเดียวไม่ได้ ค่ะ
แล้วทำไมไม่ให้อยู่ในบ้านทำไมต้องมาอยู่ตรงนี้
ที่คุณยายบุญธรรมบอกในบ้านคนเต็มเนี่ยประธานชุมชนในหมู่บ้านตรงนี้นะครับ
บอกอย่างนี้ฮะบอกได้มาตรวจสอบแล้วนะครับพบว่าคุณยายบุญธรรมแกหลงลืม
แล้วเพิ่งมาอยู่ตรงนี้หน้าบ้านตรงแคร่หน้าบ้านเนี่ยได้สักประมาณเดือนสองเดือน
เนื่องจากระยะหลังนี้แกขับถ่ายไม่เป็นที่เป็นทางแล้ว ปัสสาวะอุจจาระแบบเรียราดไปหมดเลย
เจ้าของบ้านเลยจำเป็นต้องให้แกเนี่ยมาอยู่ตรงจุดหน้าบ้าน
แล้วก็ปิดประตูหน้าบ้านเอาไว้เวลาที่ไม่มีคนอยู่เพื่อไม่ให้แกออกไปไหน
แล้วแกอยู่ตรงเนี้ยเวลาแกขับถ่ายแบบไม่เป็นที่เป็นทางอะเรียราดออกมาเนี่ย
อย่างน้อยก็ยังทำความสะอาดได้นี่นะฮะ แล้วเหตุการณ์ก็เนี่ยครับ
เหมือนที่เราได้ข้อมูลมาแล้วครับ ทีนี้เรื่องที่คุณยายบุญธรรมถูกทำร้าย
รับว่าเคยเห็นคนงานกับคนในบ้านเนี่ยมีลักษณะเหมือนทำร้ายยายบุญธรรมอยู่เหมือนกัน
แต่ประธานชุมชนบอกว่าตรวจสอบแล้วก็เนื่องจากตอนนั้นแกขับถ่ายไม่เป็นที่ไม่เป็นทาง
ก็เลยอาจจะมีแบบลักษณะ ทำให้จำอะอะไรประมาณอย่างนี้
ตอนนี้มีพมมาดูแลแล้วจะรับไปดูแลก็ถือว่าสบายใจขึ้น
เพราะว่าคุณยายบุญธรรมแกอันไซเมอร์ด้วยยังไงซะต้องได้รับการดูแลอย่างถูกวิธี
นายกเทศมนตรีบางบัวทองนะครับคุณกาญจนาเจริญนนทศิษย์
บอกว่าเจ้าของบ้านได้แจ้งขอความช่วยเหลือจากเทศบาลตั้งแต่ปีสองห้าหกสี่นะฮะ
ต้นปีนะฮะ ตั้งแต่ต้นปีสองห้าหกสี่เจ้าของบ้านก็ไม่ได้ละเลย
เนื่องจากยายบุญธรรมมีอาการหลงลืมอุจจาระปัสสาวะไม่เป็นที่ไม่เป็นทาง
ชอบเดินออกจากบ้านไปแล้วไปเข้าบ้านคนอื่นนะ แต่ทางเทศบาลบางบัวทองไม่มีหน่วยงานโดยตรงในการรับไปดูแล
ก็พยายามประสานหน่วยงานทางด้านพัฒนาสังคมอยู่ ตอนนี้อยู่ในระหว่างการดำเนินการ
เขาแจ้งมาตั้งแต่ต้นปีหกสี่ก็ดำเนินการมาเรื่อยจนถึงนี่หกห้าแล้ว ใช่ค่ะ
สุดท้ายก็เป็นข่าวดังทางโลกโซเชียลก่อนวันนี้เจ้าหน้าที่เขาก็พมมารับตัวไปแล้ว
แกมาอยู่ประมาณห้าปีเท่านั้นนะประมาณนั้น ซึ่งซึ่ง บางทีเราก็สงสารให้กาแฟ
แกกินให้น้ำแกกินยิ่งตอนหลังนี่แกยิ่งหลงใหญ่ ครับทีเจ้าของบ้านก็คงอึดอัดนะว่า
ลูกบ้านไปบางครั้งแค่ข้ามฟากไปฝั่งตรงข้ามหรือไปซอยอื่นเนี่ย เขาก็ โดนต่อว่า
ติดต่อญาติไม่ได้ ติดต่อไม่ได้เลย คือเมื่อกี้ เหมือนกับโยนภาระให้เจ้าของบ้าน
เมื่อมาเป็นลูกจ้างที่นี่สี่สิบห้าสิบปีแล้วก็ให้อยู่ตายตรงนี้แหละ
คือถ้าเกิดสมมุติว่าพอมีเรื่องขึ้นมาจะมาพูดว่าเทศบาลไม่ได้ดูแลอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ได้เพราะเทศบาลไม่มีที่พักให้กับกลุ่มคนพวกนี้นะคะ
เป็นหน้าที่ของพมอยู่แล้ว แล้วทีนี้พอเมื่อกี้พอเป็นข่าวขึ้นมาปุ๊บพอมองว่าเดี๋ยวรับเข้าไป
ซึ่งก่อนนั้นเราถามมาปีนึง
นี่แหละฮะคือทางอดีตนายจ้างหมดเวลาของการเลิกจ้างแล้ว
เคยพาไปให้ลูกสาวแล้วแต่ลูกสาวก็ไม่รับดูแล
ก็เลยให้อยู่ที่บ้านอดีตนายจ้างต่อ
แต่ก็ต้องอยู่ในสภาพอย่างที่เนี่ยแหละฮะ

วันนี้ทางเจ้าหน้าที่เทศบาลบางบัวทองนะครับ
ได้พาเจ้าหน้าที่สาธารณสุขแล้วก็พัฒนาสังคมเนี่ยมาตรวจสอบที่พักอาศัยตรงนี้นะครับ

ถ้าไม่พบเชื้อโควิดอะไรก็จะรับตัวไปดูแลต่อไป
คาดว่าภายในสามวันนี้แหละคงจะรับไปดู
ต่อได้เพราะว่าจุดสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของอาการอัลไซเมอร์ที่ต้องได้รับการดูแลอย่างถูกต้องก่อน นี่นะคะเจ้าหน้าที่ก็มาช่วยเหลือแล้วนะคะแต่ก็มีลูกสาวนะคะแต่ถ้าลูกสาวดูข่าวอยู่หรืออะไร
แล้วอยากจะไปหาคุณแม่หน่อยก็น่าจะดีเหมือนกัน
ก็เราก็ยังถามทางนายจ้างอยู่ทางบ้านนายจ้างบอกว่า

ก็อยากให้ทางญาติญาติหรือครอบครัวหรือว่าลูกสาวของคุณยายได้เข้าใจด้วย
ใช่เห็นบอกลูกสาวไปแต่งงานแล้วก็แบบไม่ได้ติดต่อกับคุณยายอีกเลยไง
เผื่อเห็นข่าวจะได้ทราบว่าอ๋อตอนนี้คุณยายอยู่ในการดูแลแบบนี้แบบนี้นะ
ใช่เผื่ออยากจะมาช่วยเหลือเพิ่มเติมเนาะ